มีอีกบ้านหนึ่งนะครับที่จังหวัดหนองคายอันนี้เป็นเสียอสังหา
นี่เขาก็ถึงขั้นหวาดภาวะเหมือนกันเพราะว่ามีมือมืดนะ
ปลาถุงเลือดใส่บ้านอะ อืมสามครั้งซ้อนแล้วแล้วแต่ละครั้งเนี่ย
เป็นสิบถุงนะครับท่านผู้ชมครับอ่าผู้สื่อข่าวที่จังหวัดหนองคายนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการร้องเรียนจากนายนิติกรจิตประสงค์
อายุสี่สิบสามปีนี่ฮะเขาบอกว่ามีคนร้ายเอาถุงเลือดมาปลาใส่บ้านของเขา
บ้านอยู่ในหมู่บ้านเคียงเมืองตะบนโพชัย จนสิ่งของต่างเสียหายหมด
กล้องวงจรปิดก็ถูกทำลายจนหน้าจอกล้องเนี่ยแตกพังเสียหายหักไปเลย
นี่แล้วภาพที่จับเอาไว้ได้นะเพราะว่าโดนมาสองครั้งเนี่ย
ครั้งที่สามก็เลยติดกล้องเอาไว้ก็เป็นผู้ชายคนนี้นะครับ
ที่บ้านของเขามีสารพระพิคเนธด้วยนะครับก็โดนไปด้วยนะคราบเลือดยังติดอยู่เลย
กระโปรงรถยนต์ถูกเลือดปลาใส่จนสีรถนี่กร่อนเสียหายไปหมด
ครอบครัวของนายนิติกรนะครับนี่คือคนร้ายนะฮะที่มาก่อเหตุ
มากลางคืนแบบนี้เดินมาอาดอาดอาดอย่างนี้เลยนะครับ
มีการทำท่าแบบเอามือปาดคอนี่แล้วก็ชี้นิ้วใส่
กล้องวงจรปิดนะครับครอบครัวของนายนิติกร
เขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สร้างบ้านจัดสรรขาย
ก่อนหน้านี้เคยมีวัยรุ่นมาใช้มีดกรีดป้ายโครงการขายบ้านมาแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นพวกคึกขนอง แต่ต่อมาที่บ้านพักเลยนะ
ที่อยู่อาศัยกันเนี่ยถูกปลาถุงเลือดใส่สามครั้ง
ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อสามตุลาคมที่ผ่านมาถูกปลาถุงเลือดใส่เก้าถุง
นี่ฮะช่วงที่มาทุบทำลายกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้
ครั้งที่สอง ยี่สิบตุลาคมถูกปลาใส่อีกสิบสามถุง
ล่าสุดยี่สิบแปดพฤศจิกายน ถูกปลาใส่หนึ่งถุง
นี่ใส่หมวกกันน็อกมาเลยนะฮะแต่งกายมิดชิด
ครั้งที่สามเนี่ยนายนิติกร ติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
ก็เลยจับภาพคนร้ายไว้ได้เป็นชายรูปร่างสูงแล้วก็ท้วม
สูงเนี่ยประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมเสื้อผ้าคลุมใบหน้า
วกกันน็อกใส่ปิดบังมิดชิดเดินผ่านหน้ากล้อง
ยังแสดงท่าทางท้าทายแบบ ทำท่าเหมือนเล็งปืน
ใส่กล้องวงจรปิดทำท่าปาดคอด้วยเหมือนกับข่มขู่
เนี่ยเห็นไหม คือเหมือนกับตั้งใจมาเลยเนี่ย
นี่ แล้วก็ปลาถุงเลือดใส่เข้าไปในบ้าน
เดินย้อนกลับมาใช้สายเคเบิ้ลฟาดใส่กล้องวงจรปิด
เสียหายไปสองตัวก่อนจะหลบหนีไป นี่คือครั้งที่สามนี่ ค่ะ
เห็นไหมหยิบสายมาปุ๊บ ฟาดเลยอย่างเงี้ยนะครับ
นายนิติกรบอกว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครมาก่อน
ส่วนตัวมองว่าคนร้ายใช้วิธีแบบนี้อาจจะมีเรื่องศัยศาสตร์
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าปลาถุงเลือดใส่ครั้งแรกเนี่ย
ใส่บ้านเขาเก้าถุงครั้งถัดมาสิบสามถุง
มันเป็นเลขที่ลักษณะเหมือนกับมีอะไรที่แอบซ่อนแอบแฝงไว้บางสิ่งบางอย่าง
ครั้งสุดท้ายที่มาปลาเนี่ยแม้จะถุงเดียว
แต่เหมือนจงใจให้ถูกสารพระพิคเนตที่เขามีความศรัทธานะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครยกเว้น
เคยมีปัญหาขัดแย้งเรื่องการแบ่งมรดกแต่ก็เมื่อสิบปีก่อนมาแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็เอาหลักฐานรายละเอียดทั้งหมด ให้การกับตำรวจเอาไว้แล้ว
มีทำท่ายิงแล้วก็มีท่าเชือดคอครับ ก็คือจะจะท่ายียวนค่อนข้างเยอะมากอะครับ
คืออันนี้เรามองว่ามันเป็นเลขที่ว่าทางฝรั่งเขาเขามองว่า สิบสาม ถุงมันเลขไม่ดีหรือเปล่า
เราก็คือพยายามพยายามคิดของเราไปเรื่อยว่าครั้งแรกเก้าถุงเก้าคือก้าวหน้า
คือให้ให้แบบว่าเราแบบไม่ดีเก้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งที่สองมันศึกษามันเรา
เราทราบอยู่แล้วว่าศุกร์ที่สิบสามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็คือคิดกับแฟนไปเรื่อยว่า
เราไม่รู้หรอกว่าเขาเขาคิดยังไงแต่เราก็พยายามตีโจทย์ของเราไปเรื่อยเปื่อย
ตอนนี้ธุรกิจ ตอนนี้ที่มีประเด็นนะครับก็คือเรื่องของของธุรกิจกับเรื่องทางทรัพย์สินมรดกนะครับ
ก็คือมรดกเนี่ยคือที่จะตอนหลังที่ผมมองผมให้การทางคุณตำรวจไปว่า
ผมมองว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเรื่องที่ผมเคยขัดแย้งเพราะว่าผมเองไม่เคยทะเลาะกับใคร
อยู่ที่นี่คือเราเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้อะไร
แต่ว่าทีนี้มองเรื่องของทรัพย์สินที่ที่เคยแบ่งมรดกกันว่ามันมีความขัดแย้งกันอยู่
แต่ว่าเราก็ไม่คิดว่า ไอ้ไอ้เรื่องที่ความขัดแย้งเนี่ยสมัยเกือบสิบปีเนี่ยมันจะมาถึงวันนี้ได้
ก็หลังรับแจ้งเหตุนะครับพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
ก็ให้ตำรวจเอาตู้แดงไปติดไว้แล้วที่หน้าบ้านของผู้เสียหายนะครับ
จะได้มีกำลังตำรวจสลับเวียนยามไปดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็กำชับให้ตำรวจท้องที่ไปเร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้นะครับ
ขณะที่พันตำรวจเอกเกษมมุทาพรภูมิกับการสพเมืองจังหวัดหนองคายบอกว่า
หลังได้รับแจ้งเหตุได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเก็บหลักฐาน
คราบเลือดตอนนี้ส่งไปตรวจพิสูจน์แล้ว
ว่าเป็นเลือดของสัตว์แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ
แล้วก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
ก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากพอสมควร
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วว่าคนก่อเหตุคือใคร
เชื่อว่าเดี๋ยวจับได้แน่แต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวจะเสียรูปคดี